มาถึงอีกหนึ่งข่าวใหญ่ค่ะต่อเนื่องกันเลยละกันคุณผู้ชม

ใหญ่หลายที่แล้วก็ร้อนแรงมาก

ใช่เสาไฟกินรีคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
เราเคยนำเสนออบตราชาเทวะที่สมุทรปราการเนี่ย

ก็มีการติดตั้งเสาไฟเพิ่มอีกเจ็ดร้อยกว่าต้น

มัติในการจัดซื้อและติดตั้งอีกเจ็ดร้อยยี่สิบต้น
หลายคนถามว่าเสาไฟเก่าก็ยังเป็นปัญหาอยู่เลย
คุณเอางบไปใช้ในการซื้อเสาใหม่อีกแล้วเหรอ?

ทีนี้เมื่อวานก็มีการประชุมสภาอบตราชาเทวะนะคะ

ผ่านงบประมาณเพิ่มเติมอีกหกสิบแปดล้านบาท
จะเอางบตรงนี้ไปซื้อเสาไฟปฏิมากรรมกินรี
แล้วก็โคมไฟเจ็ดร้อยยี่สิบต้น
ราคาต้นนึงก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน บาท
คนถามว่ายังจะกล้าติดกันอีกเหรอ
แล้วก็เมื่อวานคือการประชุมของสภาอบตราชาเทวะ
มีคนประชุม ยี่สิบห้า คนที่ต้องเป็นคนลงมติ
แต่เขาบอกว่ามีสองคนที่งดออกเสียง

จากคนที่ทั้งเห็นชอบและคนที่ไม่เห็นชอบด้วย
ใช่ค่ะเรื่องนี้เราเคยนำเสนอข่าวไป

อย่างนายทรงชัยนกขมิ้นก็ยืนยันนะ
บอกว่าเรื่องที่จะติดตั้งเสาไฟกินนารี

คือนายกอบตก็บอกใช่ไหมว่า
เดี๋ยวจะมีการติดตั้งอีกหลังจากนี้ค่ะ

ประชุมกันใหม่ติดตั้งกันเพิ่มอีกเจ็ดร้อยกว่าต้น

อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนและคนในโลกโซเชียลเขาสงสัยนะ
ใช่ค่ะแล้วทีมข่าวของเราก็ไปที่พื้นที่ค่ะ
ไปที่อบตราชาเทวะก็ไปเจอกับนายกอบตนี่แหละ
ซึ่งก็บอกว่าโอ้เรื่องนี้นะมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากโลกภายนอก
อย่างโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยคนวิภาควิจารณ์เยอะ
ก็เลยมีการใช้อำนาจของนายก
บอกว่าจะยังไม่ซื้อเสาไฟฟ้าทั้งหมด
จนกว่าทางองค์กรอิสระปปช ปปงสตชแล้วก็ปปปเนี่ย

ถ้านายกหยุดไว้ก่อนนายกอบตหยุดไว้ก่อน
เพื่อให้มีการตรวจสอบที่ชัดเจนก่อน

เนี่ยนะแล้วปรากฏว่ามันมีความไม่ชอบมาพากล
ก็จะยุติโครงการจัดซื้อเสาไฟฟ้านี้ทันที
แต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้มีความผิดอะไร
ก็จะเดินหน้าโครงการนี้จัดซื้อต่อ
แล้วนายกอบตบอกอีกด้วยนะบอกว่า ไม่อยากให้สื่อ
ไปถามความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่
ระหว่างที่ยังรอการตรวจสอบอยู่

แต่เหตุผลของผมที่จะยังไม่ซื้อเนี่ย
ไม่ใช่เพราะโดนสื่อมวลชนโจมตีหรือโซเชียลรุมด่า
เหตุผลผมคือรอองค์กรอิสระตรวจสอบให้แล้วเสร็จ
ผลเป็นอย่างไรผิดถูกแบบไหนและเดี๋ยวค่อยตัดสินใจ
ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วปรากฏว่าผิดไม่ใช่ชะลอนะ

ก็ทีนี้เมื่อกี้นายกบอกว่าอย่าเพิ่งไปถามประชาชนใช่ไหม
โอ้สื่ออย่างเราเนี่ยไม่ไหวหรอก
ก็ต้องถามความคิดเห็นประชาชนว่ารู้สึกยังไง
ใช่ไปถามชาวบ้านในหมู่บ้านที่เขาติดเสาไฟฟ้านี่แหละค่ะ
ก็ชาวบ้านเขาก็บอกนะเขาบอกว่าพอติดแล้ว
ไฟมันก็ส่องสว่างดีก็เห็นด้วย
ที่เอามาติดเพื่อเพิ่มความสว่าง
แต่ทีนี้เจ็ดร้อยยี่สิบต้น

ต้นใหม่เนี่ยที่มีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วก็จะผ่านงบเนี่ยนะคะ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเอ้าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าจะเอาไปลงไว้ที่ไหนบ้าง

สว่างดีอะ ค่ะ ก็ลุงก็เห็นด้วยเนาะ
ค่ะ แต่เราอยู่คืออยู่ตามซอยเนี่ยเราก็รู้เขามาติดเออโอเคสว่างเออ ก็ปลอดภัยกับเราเวลา
เราออกไปไหนกลางคืนเนี่ยมันก็ดีอย่าง

คือมันมีอย่างอื่นที่ต้องพัฒนาเยอะเลย

ทั้งถนนหนทางระบบสาธุปโภคเนี่ย
เอางบแบ่งไปใช้ตรงนั้นดีไหมนะฮะ
ชาวบ้านก็ครึ่งกลางนะคุณว่าจะยังไงดีนะครับ
แต่ทีนี้ครับตั้งแต่มีข่าวเสาไฟกินรีออกมานะฮะ

ทีมข่าวของเราก็ต้องมีการตรวจสอบ

ตรวจสอบว่าที่ไหนบ้างที่มันเป็นประเด็นขึ้นมา

ติดตั้งเสาไฟรูปปฏิมากรรมต่าง

แล้วก็เขาบอกว่าอาจจะใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับ

โครงการเสาไฟเครื่องบินของอบตหนองปลือจังหวัดสมุทรปราการ
งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย บาท
นี่คุณเฉลี่ยต่อต้นเฉลี่ยต่อต้น
ส่วนโครงการเสาไฟเรือสุพรรณหงษ์ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
จำนวน สิบสอง ต้น ซึ่งจริงผมชอบดีไซน์นะ สวยดี

โครงการเสาไฟจุกประพาคารที่เทศบาลเมืองสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เป็นสัญลักษณ์ในยามอยู่ทะเลเนี่ยนะครับ
ต้นงบประมาณรวม ยี่สิบ ล้านบาทราคาเฉลี่ยต้นละ แสนห้า
โครงการเสาไฟช้างที่เทศบาลเมืองวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
อันนี้ผมก็ชอบนะสวยดีไซน์สวย
จำนวนสองร้อยสี่ต้นใช้งบประมาณสามสิบล้านบาท
แต่ราคาเฉลี่ยต่อต้นไม่ค่อยสวยเลย
เพราะว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทต่อต้น
ส่วนทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบที่ระยอง
ที่ระยองก็พบอีกนะครับ
เสาไฟปฏิมากรรมพระเจ้าตากตั้งอยู่ริมท้องไร่ท้องนา
อันนี้ชาวบ้านบอกตั้งทำไมตรงนี้ริมท้องไร่ท้องนา
ริมคลอง๑๐๐ต้นระยะทางสามกิโล
เป็นของเทศบาลตำบลบ้านค่ายพัฒนาอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เฉลี่ยแล้วราคาต้นละ เก้าหมื่นแปดพัน บาท
ชาวบ้านทราบราคาต่อต้นถึงกับโอ้โหสายหน้าเลย
เพราะว่าเป็นเสาเหล็กธรรมดาสูงประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร

มีรูปหล่อปฏิมากรรมพระเจ้าตากติดตั้งบนยอดเสา
จริงราคาไม่น่าจะถึงแสน
ฝากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าตรวจสอบด้วยอันนี้ที่ระยอง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูที่นครอีกที่นึงมันเยอะมากจริงนะคุณ

เดี๋ยวขอดูรูปที่นครศรีหน่อยมันเป็นรูปสิบสองนักศัตริย์นะคะคุณผู้ชม

นี่นี่ที่นครศรีเห็นไหมมีปีชวด มีปีฉลูอะไรแบบนี้ค่ะครับ
ราคาเนี่ยต้นละเกือบแสนนะ
จุดตรงนี้อยู่ตรงถนนสายหลักของเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ทีนี้ทางปปชนครศรีธรรมราชก็ลงตรวจสอบ
แล้วก็รวบรวมข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างทุกโครงการ
ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
และถ้าเห็นภาพที่ทีมข่าวของเรา
ถ่ายแบบภาพรวมของเสาไฟฟ้าที่อยู่ตรงเกาะกลางนะคุณนะ

แต่ถามว่าสวยไหมสวยจริง
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนอกจากเสาไฟแล้ว
ตรวจสอบอะไรรู้ไหมฮะป้ายซอยป้ายระบุซอย
เพราะเป็นป้ายที่มีความวิจิตบรรจงเหมือนกัน
ใช่แม่ทีนี้เรารวบรวมความวิจิตบรรจง
ต้นหนึ่งเกือบแสนต้นหนึ่งแสนกว่า
มาดูแบบง่ายบ้านกันหน่อยไหมคะ
ไอเดียเสาไฟของอบตบ้านใหม่ที่มหาราช อายุทยาเนี่ย
คุณผู้ชมดูค่ะนั่นค่ะเห็นไหมคะ
เป็นสุ่มไก่ไม้ไผ่สารร้อยกว่าบาทเก๋ค่ะ
ใช้ไม้ไผ่ลำละไม่กี่สิบบาทหรือว่าต้นไม้ข้างทางมาเป็นเสา

ใช่มันก็จะดูเก๋ดูสิเห็นไหมเออ
มีกลิ่นอายของแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากนะคะ
ก็หลายคนบอกว่าออกกลางคืนเนี่ยอุ้ยดูสิภาพนี้สวย

เออบอกว่าเหมือนกับมีการจัดงานวัดเลยอะ
นายกอบตอย่างนายวัชรพงศ์ระดมสิทธิพัฒน์นี่นะคะบอกว่า
เราอะมันอบตเล็กๆเราอะมันอบตบ้านนอก
ก็ใช้นี่แหละเครื่องจักษานไม้ไผ่นี่แหละ
อย่างน้อยนะก็เอาเงินเข้าสู่ชุมชนสู่ท้องถิ่นด้วย
ชาวบ้านเขาจะได้สารสุ่มไก่กันมีรายได้
อันนี้ไอเดียดี
ควรค่าค่ะ ใช่ที่ไหนนะเดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะ ชอบ
อบตบ้านใหม่ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสุดยอดค่ะ
ไม่แพงก็สวยได้ส่วนที่อื่นก็ต้องรอตรวจสอบกันนะฮะ